ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เฮ้ย
ร้องได้

ได้แล้ว
เอาล่ะตอนนี้มาดูก่อนดีกว่าว่าผิดตรงไหนท่อนไหน
เดี๋ยวบอกหนูก่อนนะลูกที่เอาเพลงนี้ไปประกวดนะคะ

ต่อจากนี้นะคะเพลงนี้ของแม่พึ่งไม่มีคำว่าและนะร้องให้ถูก
เป็นเพลงนักร้องบ้านนอกนะครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ
คนที่แต่งเพลงนี้ก็คือบรมครูคุณวัยพฤษเพชรสุพรรณนั่นเองเป็นคนแต่ง
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้แต่งให้คุณพุ่มพวง
แต่งให้คุณระพีเรือนเพชรนักร้องชายเป็นคนร้องแต่เพราะเอิญว่าเนื้อเพลงมันไม่เข้ากับผู้ชาย
ก็เลยไม่ค่อยดังตอนหลังก็มีการเปลี่ยนเนื้อเพลงตรงท่อนแยก ให้คุณพุ่มพวงมาเป็นคนร้องและกลายเป็นเพลงที่โด่งดัง
มีคนนำไปเป็นเพลงประกวดมากที่สุดเพลงหนึ่ง
สองหมื่นที่มีอยู่นะฮะร้องผิดเหลือครึ่งหนึ่งนะฮะเหลือหนึ่งหมื่นบาทนะครับได้อะไรครับคุณพ่อครับ
ยังอยู่ยังอยู่วงกบยังอยู่ครับ วงกบ
ยังอยู่นี่คือยังอยู่ที่เดิมที่วงกบไม่ไปที่อื่นเลย
พ่อนะ โอ้โหเสียดายนะคุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรยอมรับการผิดพลาดทุกอย่างผิดพลาดได้
จะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์นะคะ เป็นแรงใจให้วาวนะคะ
รายการนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็มีสาระได้ความรู้ด้วยเพลงที่ไม่ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเนื้อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกต้อง
สามารถดูได้จากรายการนี้ แล้วก็ใครที่อยากจะมาร่วมเล่นในรายการนี้นะคะ ก็เชิญได้เลยค่ะ ถ้าคุณรักในเสียงเพลง แล้วก็ชอบเพลงลูกทุ่งมาได้เลยค่ะ
ครับและนี่คือวาวนะครับวันนี้เธอก็สู้เต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับเพราะว่ารับจากรายการของเราไปนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ขอบคุณมากครับกวางครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

มันเหมือนกับว่าดูหนังดูหนังอยู่ดีกำลังต่อสู้จะชนะอยู่แล้วพระเอกโดนยิงตั้งตายไปเลย

มันเป็นท่อนสุดท้ายของเพลงที่จะจบลง

เอาละค่ะน้องวาวไปแล้วทีนี้นะคะ
ทั้งห้าท่านจะเป็นใครล่ะคะที่จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านเป็นคนต่อไปค่ะ

แค่ชื่อเพลงนะครับคิดว่ารู้แล้วกดปุ่มไฟให้ได้
กดได้ก่อนและตอบถูกมีสิทธิ์ขึ้นมาลุ้นหนึ่งล้านบาทบนนี้นะครับ
พร้อมนะครับทั้งห้าท่านถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์คัดเลือกนะครับ

คุณวสุตอบผิดคุณตั้มมีสิทธิ์ตอบ

สาน ใช่ไหม ครับ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นคุณใบเตย

เคิลแจ็คสันของ อีสาน ใช่ครับ ไหมไทย ศิลปิ
ศิลปินคุณไหมไทยหัวใจสินนะครับ

ดาว มีไว้
มีไว้เบิ่ง ดาวมีไว้เบิ

ถูก คุณวสุขึ้นมาเลยนะครับคุณ
วสุตอบ ถูกไหมครับ
มีไว้เบิกคุณวสุตอบ ถูกครับ

เชิญเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ใจร้องนะ ครับครับครับ สวัสดีครับ ผมวสุนามสกุล
วงศ์ชุติมาวสุ จากจังหวัดฉะเชิงเทราอายุ สี่สิบสาม ปี
วันนี้พร้อมแล้วที่จะไปขึ้นเวทีร้องได้ให้ล้านครับ
ลุงพร้อมไหมนะตอนนี้พร้อมแล้วอะไปกันยังอะ
ตอนนี้ผมกำลังซ้อมเพลงอย่างหนักเลยครับ

หนึ่งค่ะ สอบได้ที่หนึ่งด้วยเก่งมาก
เลยอะตัวผมอะมีภา
ระที่จะต้องเลี้ยงดูหลานสาวนะครับ
พ่อแม่เขาก็แยกทางกันตั้งแต่เขา

ปีนี้ราคาถูกมาก ขุดก็ขาด

มาเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่

โอ้เอ็นดู เป็นเกษตรกรที่
คุณวสุแหมดูดูมันช่างขัดกับ

เรื่องมันนี่ก่อนเป็นไงมาไงครับ
ถือว่าเป็นอาชีพที่เราตกทอดกันมา

ชีพหลักที่ทำมาตั้งแต่รุ่นคุณ
ปู่เลยนะครับ ทำมาเนิ่นนานนะ ค่ะอ๋อฮะ

เนื่องจากว่าราคามันเนี่ยตกต่ำ
แล้วก็ถดถอยไปจนถึงราคา
เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเลย นะ นะครับ ง่ายๆ โอ้

หมื่นห้าพัน กว่าบาท ค่ะ

เพียง แปดพัน กว่าบาท โอ้โห ตาย
ทำไมเป็น
หนุ่มชาวไร่เป็นเกษตรกรทำไมถึง

เป็นชาวบ้านแต่คุณวสุนี่ดูดูไม่
ดูมีความรู้เหมือนมีแบบเรียน
สูงมากใช่เรียนสูงนะพี่หนุ่ม

สองชั้นสามไม่เอานะ เอาไม่บอกดี

เสริมอีกอาชีพหนึ่ง นะครับก็ไป คือ

ชุมชน อ่านี่ไงก็ต้องมีความ
รู้สิจัดรายการวิทยุ แต่เดี๋ยวบอกก่อนจัดวิทยุ

ให้กับชาวไร่ชาวนา สปอนเซอร์กันบ้าง

หลานนี่เป็นลูกของใครน้องสาวเป็นลูกของ

หนึ่งมีเมียแล้วก็เลิกกัน

น้ำหวานเอามาน้ำหวาน อ่า

บาลสอง อนุบาลสอง แล้ว มองหน้าด้วย
เห็นบอกเมื่อกี้สอบได้ที่ ที่ ที่ไหน

เดียว เห็นบอกถนัดต่อย

ทีนี้ใครจะเป็นคู่ซ้อม อะมาลอง

มือดู อะลองต่อยใส่

ต่อยขวา เบาๆ

ห้อยเลยอะค่ะ ตอนนี้นะครับ

มีผู้ที่มานั่งแทนแล้ว

นี่เจแปนิสหรือเปล่าฮัลโหลเก
เดสกะ
Yes. เป็นชาวต่างประเทศนะฮะ ตั้งแต่เปิดประ

ฮัลโหล ไม่ก่อน
เข้าใจไหมครับ พูดเอ๊ะเดี๋ยวก่อน

พูดไทยได้ไหม อ๋อได้ คุณ ได้ครับ

สวัสดีครับคุณแป๊ะ โอ้โห

เจ้าไม้กวาดเจอ
ยแสนดี ได้ทำ
ตามหน้าที่คงได้ดีความ
หมายเมื่อไร
เพราะฝุ่นทราย ถังขยะ
มากมายช่วยให้สบ
ปลายสายตายังมองตลอด
เวลา ใครใครใคร
ใครให้ร้องใครให้ร้อง แต่ว่า
แต่ว่าร้องเพราะอะ

เจ้า
ท่าทางจะงานยาก

เขาอยากจะร้องเขาก็ร้อง
สนใจใคร อ่า นะ มาจากไหน

อ๋อค่ะมีเคราเนอะ

แต่ อดีตคนบุรีรัมย์
ก็ย้ายมาตั้งสี่สิบกว่า

อำเภอเล่าขวัญครับ

เอาล่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวปวดหัว
เอาตรงนี้ให้รอด
ทีนี้คุณวั

ไม่ได้ร้องแล้วครับเพราะว่าวันนี้เราคุยกัน

เขาต่อสู้นะเพื่อตัวเองด้วย

จะสัญจรไปมอบให้เลย

เสริมไทยจังหวัดมหา
สารคามนะครับพบกับศิล

เสาร์หน้าจะเสาร์หน้านะ จังหวัดใกล้เคียงก็มาพบมา
พูดคุยกันได้มาสนุกสนานกันได้ค่ะ
คราวหน้ามาดูนะครับว่าคุณวสุ
ท่านชายนะฮะท่านชายขายมัน
ผู้นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ

และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะครับทาง

รายการร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ เต้นเป็นไหม

แสนดีใจได้
รับจดหมายจากไปรษณีย์

งานศพ งาน

ก็เป็นเพลงร้องไห้หา

ชอบคนแบบ
ใส่ที่คาดผมมีหู

เป็นหรือเปล่า ลง

ชสีมา

ร้อง